คุณผู้ชมครับที่หนองบัวลำพูชาวบ้านแล้วก็กู้ภัยรวมพลัง
ไปช่วยเอ้าหุ้ยเล่หุ้ย หุ้ยเล่หุ้ย เออ
ไปช่วยวัวครับวัวแย่แล้ ว ทำไม ทำไม
นี่นี่ไปกันที่บ้านทุ่งกกทันตำบลหนองแก่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัด
น้องบัวลำพูครับชาวบ้านเขากำลังดึงดึงดึงนี่ราวกับเล่นชัก
เออชักเขย่อกับวัวดูดิ ไม่เลยไม่เลยแต่กำลังช่วยให้วัวตัวนี้รอดครับ
ต้องดึงมันขึ้นมาเพราะมันพลาดท่าวัวตัวนี้มันพลาดท่าตกลงไปครับ
คือเรื่องของเรื่องนะครับเจ้าวัวตัวนี้มันตกลงไปในหนองน้ำที่มีชื่อว่าแม่แก้ว
แล้วก็วัวตัวนี้เป็นวัวท้องแก่อายุสองปีน้ำหนักรวมเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะ
เกือบครึ่งตันครึ่งตันเลยอะ แล้วก็บอกไว้อีกอย่างหนึ่ง
เรื่องของเรื่องวัวตัวนี้มันชื่อว่าแม่แก้วด้วย แม่แก้วน่า สงสารจริงๆแม่ แก้ว
ชาวบ้านครับเขาก็เห็นแบบนี้แล้วเขาก็สงสาร
เขาก็รีบโทรไปแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยกันกี่คนรู้ไหม แปดคนช่วยดึงอะ กี่คนคุณ
แต่ด้วยความที่ว่าตรงนั้นหนองน้ำตรงนั้นมันมีความลื่นไง
โอ้โหแล้วมันชันด้วยนะใช้เวลานานพอสมควรครับ
แต่สุดท้ายก็ช่วยดึงขึ้นมาได้สำเร็จนะครับ แม่วัว ตัวนี้ อ๋อโล่ง ใจ
ปลอดภัยดี เดินได้ แล้ว ให้ดูเรื่องของน้ำใจคน ไทย อะเดิน เฉย โอ้ ค่ะ
ไม่ทอดทิ้งกันจริงมีน้ำใจให้สัตว์แล้วก็ช่วยเหลือกัน
สามัคคีกันแบบนี้ครับ เพื่อนร่วมโลกอะเนาะมอบความรักให้แก่กันนะคะ